คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวพวกแบบงานวัดงานตามตลาด
นัดงานแฟร์ที่เขามีออกบูธ

เหตุการณ์นี้นะเดี๋ยวพาไปดูค่ะที่ชนบุรี
คือเขาบอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้โดนอะ
โดนทางฝั่งไอ้ร้านที่เขาให้ปลาบอลเนี่ย
เหมือนกับใช้วิธีการแบบนี้กับลูกค้า
ปลาไม่โดนลองปลาใหม่ลองปลาใหม่
สุดท้ายคิดตังค์จริงไง
ถ้าพี่เก็บตังค์ลูกลองมาเนี่ยเราลองไปกี่ลูกแล้วถ้าพี่เก็บตังค์หมดเลยเนี่ยเราคิดดูดี ๆเออ เอาละครับเรียกบัตร พี่ เป็นคนพี่เป็นคนหยิบหนูพี่เป็นคนดึงหนูเข้ามาหนูก็ไม่ได้อยากจะเล่นทำไมพี่ไม่บอกให้ชัดเจนแล้วเนี่ยหนูก็ต้องมาเสียเงินฟรี โอ้ยอะเดี๋ยวค่อยๆเล่าเดี๋ยวค่อยเข้าค่อยๆเล่าเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้บางคนอะเจอ อย่างตัวน้ำแข็งก็เคยเจอเหมือนกันเวลาที่แบบ ใช่
ไปเที่ยวงานตามตลาดนัดเนี่ย เอาเอาเคสนี้ก่อนนะใน ข่าวก่อนนะเหตุ อ่า อ่า
การนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยวงานก็จะเหมือนกับงานตามแบบงานวัดน่ะ ที่จะมีพวก ครับ
ร้านสินค้าเกษตรใช่ไหม

อันนี้คือที่ศูนย์ราชการอำเภอกเกาะจันทร์นะคะ
แล้วปะทะกับร้านปลาบอลชิงรางวัลเนี่ยเพราะอะไร
คือฝ่ายนักท่องเที่ยวเนี่ยผู้หญิงนะเธอก็โวยวาย

ร้านบอกว่างั้นเอาแค่สามร้อยก็ได้พี่นี่เมื่อกี้

แต่เจ้าของคลิปบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้สิ
ว่าทำไมถึงไม่บอกกับลูกค้าให้ชัดเจน
คือเธอไปเดินงานนี้เขาเล่าให้ฟังว่าผ่านร้านนี้นะ
โดนดึงแขนพี่พี่มาเล่นปลาบอลเล่นไหม

เธอก็ตั้งใจว่าจะเล่นรอบเดียวรอบนึงเนี่ยมันจะมีลูกบอลมาให้
คือราคาบอลเนี่ยลูกละสี่สิบบาทปลาหนึ่งรอบ
บอลสามลูกราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนเขาก็ลดให้ใช่ไหมสามลูกร้อยอะ
เธอก็กะว่าจะปลาแค่สามลูกร้อยนี่แหละ

ตอนนั้นที่ยื่นแบงค์ห้าร้อยฝ่ายทางร้านเขายังไม่ทอนตังค์มานะ
เธอก็เข้าใจว่าเขากำลังวุ่นอยู่มั้ง
เธอก็เลยปลาไปสามลูกพอปลาไปสามลูกปั๊บ
ลูกบอลไม่เข้าเป้าคนดูแลร้านก็ยื่นลูกบอลเซตเดิมมาให้
พี่ลองใหม่ลองใหม่เธอก็ปลาไปอีก
พอปลาไปอีกปุ๊บอ้าวยังไม่ได้อ้าวลองใหม่วนอยู่แบบนี้ค่ะ
พอเห็นว่าไม่เอาละเลิกเล่นดีกว่าก็เลยจะขอเงินทอน
ขอเงินทอนหลังจากนั้นร้านทอนมา
เท่ากับว่าอะไรให้แบงค์ห้าร้อยทอนมา
สองร้อยงั้นแปลว่าค่าปลาบอลเนี่ยสามร้อยบาท
ก็คือเท่ากับปลาบอลเก้าลูกสิสามลูกร้อยสามลูกร้อยสามลูกร้อยแบบนี้
เธอก็เลยบอกว่าเอ้ยอันนี้เมื่อกี้ไหนบอกว่าให้ลองปลาใหม่ไง

แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะแฮชแท็กงานเกษตรเกาะจันทร์
แล้วเมื่อคืนนี้นักข่าวของเราก็เลยไปที่งานนี้
จากงานแสดงสินค้านอกจากร้านรวงที่มาออกแล้วมีคอนเสิร์ตแล้ว
เขามีเป็นซุ้มเกมปลาโป่งปลาบอลบิงโกโยนห่วงมีเยอะไปหมดเลย
ทางอำเภอกเกาะจันทร์ผู้รับผิดชอบจัดงานเนี่ยเขาจะตรวจสอบคนออกร้านนะ
ว่าพฤติกรรมต่างเป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ส่วนการละเล่นแบบนี้เป็นการพนันประเภทสองหรือว่าประเภทขอ
หากไม่ได้รับอนุญาตอันนี้มีโทษจำคุก สาม เดือนถึง สาม ปี ปรับ ห้าพัน บาท
จะถามอยู่พอดีแล้วว่ามันเข้าข่ายการพนันหรือเปล่า
แล้วมันต้องระวังนะพี่เบิร์ตคือบางทีเราไปเขาจะเอาของรางวัลมาล่อตาล่อใจ
อย่างน้ำแข็งไปอย่างนี้อยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ให้ลูก
พี่ลองดูก่อนไหมยังไม่คิดตังค์ ลองปลา เลยแล้วพอปลารอบแรกมันได้ ให้ลองดูก่อน
พอมันได้ปุ๊บเฮ้ยพี่เดี๋ยวทำแบบนี้แหละเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อันนี้เล่นจริงแล้วนะ ยุเล่น จริงแล้วนะ ยุยุ ยุยุส่งเลย
แต่พอเล่นจริงมันจะไม่ได้แบบมันจะไม่ง่ายแบบตอนที่เขาให้ลอง
แล้วก็พอเหมือนกับจ่ายตังค์ไปเรื่อยจ่ายตังค์ไปเรื่อยระวัง
โดนไป โดนไปห้าร้อยกว่าบาท
ไม่เป็นไรถือเป็นประสบการณ์เราจะได้เอามาเล่านี่

ไม่เท่าเดิมเหมือนเดิมเลยแต่เป้ามันไม่แบบ

คือบางแห่งเขาก็ทำแบบตรงไปตรงมาก็มี